สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M.
กิ้ง อะไร

ใหม่ ให้เยอะ
พูดให้เยอะสิให้เยอะ สดที่สด ไม่ ให้เยอะ สด โอเค นี่ชื่ออะไรนี่มดอะไรมดอะไร

แล้วใครอยู่ในทีวีใครอยู่ในทีวี อุ้ยเห็นไหมนั่นน่ะ

คอนี่เหรอคอไม่มีไง คอไม่มีไงคอเป็นชั้นเลยไง คอมี โอ้ยน่ารักจริงๆเลย
วันนี้มีสาวน้อยอีกหนึ่งคนมาทำจัดรายการกับเราด้วยนะคะ ครับ
จันทร์ถึงศุกร์ก็พบกับเราได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย

วันนี้ เฟซบุ๊กไลฟ์ก็มีด้วยนะคะดูเราสดได้เลย
พลิเคชันมายไทยรัฐก็ส่งไลน์เข้ามาหาเรากันได้นะคะ
รีรันเที่ยงคืนยังมีอยู่นะคะคุณผู้ชมย้อนหลังยูทูป
ไปเปิดดูได้หมดเลยเสิร์ชคำว่าไทยรัฐขึ้นมาหมดเลยค่ะ
อืม นะครับอ้าวโอเค
อะไรลูก มานั่งนี่มาให้ป๊าป๊านั่งนู้นมา อะไรนะลูก มามาพี่รถเมย์เล่าข่าวหน้าหนึ่งให้ฟังดีกว่าวันนี้มา นั่งตักลุงมดดำไป
พี่มดดำเรียก พี่มดดำ พี่มดดำ มันอยู่ มดดำมา ตบปากลุงนั่นแหละ อะไป อะไปไป ไม่ เอาอีกอ้าวอะมาอยู่กับคุณลุงไป ก่อน คุณป้าคุณป้า จะนั่งไหนจะนั่งไหน จะนั่งไหน จะนั่ง นี่อะ จะนั่งนี่ เขาจะนั่งของเขาอะไรเงี้ย อ่าอ่า อ่าไปไปไปไป นั่งนี่อะนั่งนี่นั่งนี่กลับ ไปที่เดิมด้วยอ้าววันนี้ค่ะหน้าหนึ่งไทยรัฐก็เรียกว่าซื้อเก็บสะสมภาพฝีพระหัตถ์จัดพิมพ์ หนึ่งจุดห้า หมื่นชุดวันนี้เรียกว่าขาย
ที่เปิดจำหน่ายเรียกว่าเป็นวันแรกนะคุณผู้ชมค่ะคนไปกัน

เพราะว่าเขาจัดพิมพ์กันแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชุดเท่านั้นเองค่ะ
อย่างนางสุมาลีเทียนมณีก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มาหาซื้อการ์ดอวยพร
เขาบอกว่า ทราบข่าวจากโทรทัศน์ว่ามีการจำหน่ายการ์ดอวยพรภาพฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ก็เลยรีบมาหาซื้อตั้งแต่เช้าเลยเพื่อที่จะนำไปให้กับญาติแล้วก็เพื่อน
รู้สึกว่าดีใจมากเลยที่ได้การ์ดอวยพรนี้เก็บเอาไว้
แล้วก็เงินรายได้ที่จ่ายไปกับ ก็จะกลับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
แต่ละคนก็เรียกว่าวันนี้ไปเนี่ยไปซื้อหากันทุกคนดีใจมาก
ก็ถือว่าจะได้เก็บเอาไว้มีทั้งคำอวยพรแล้วก็หลักปรัชญาที่ทรงเขียนบนการ์ดแต่ละใบ
ล้วนเป็นสิ่งที่มีค่าที่น่าปฏิบัติตามด้วยนะคะ
นั่นแหละฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนไทยยังแสดงความจงรักภักดี
แล้วก็ระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอนะฮะ
โอเคเรื่องต่อไปนะครับวันนี้นะฮะใช้เหตุท่วมใต้รุนแรงนะครับ
ปรากฏการณ์รานินยาอ่อนๆนะครับระบุว่าจะมีฝนเนี่ย รอบหนึ่งถูกต้องนะครับ มาอีกใช่ไหม
ตอนนี้ที่อาคารจามจุรีนะฮะสี่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
นายสุรพงศ์สารปะนะครับท่านเป็นผอ.ศูนย์พยากรณ์อากาศกลางนะครับกรม อุตุนิยมวิทยาอืม
ท่านได้เปิดเผยนะครับบอกว่าเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้นี่นะครับ
เนื่องจากมีปริมาณ น้ำ ฝนเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ สามสิบ ปีนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เลย
ทุกจังหวัดเลยนะฮะสาเหตุเนี่ยมาจากการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
ของสภาพภูมิอากาศและการเกิดปรากฏการณ์ลานินญาแบบอ่อนๆว่าอย่างนั้น
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับได้มีการออกประกาศเรื่องฝนตกนะฮะหนักนะครับถึงหนักมาก
บริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงนะครับบริเวณอ่าวไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
ฉบับที่สามสิบหกเขาบอกว่าบริเวณความกดอากาศสูง
กำลังค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยและก็ทะเลจีนใต้นะครับ
ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย
รวมถึงภาคใต้เนี่ยมีกำลังแรงนะครับ
ส่งผลให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ามกราคมปีนี้เนี่ยนะฮะ
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ในภาคใต้

บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ
ก็ยังไงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักด้วย
ฝนที่ตกสะสมนะครับรวมถึงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ
รวมถึงพื้นที่ที่เสี่ยงภัยก็ขอให้เฝ้าระวังดินโครนถล่มด้วยนะครับ

กรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วย

ณวันนี้สถานการณ์ภาคใต้ยังไม่สงบอย่างที่ที่เราพูดว่า
น้ำฝนยังมีต่อมาเรื่อย
เรื่อยเลยค่ะก็เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ลานิญญาอ่อนเลยทีเดียว
ก็อาจจะทำให้ฝนตกต่อเนื่องไปในระยะนี้

แล้วก็ระมัดระวังตัวจากน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ

เมื่อกี้ที่เราบอกไปเรื่องผ้าฝีพระหัสนะคะ

รถเมย์พูดผิดไปนิดนึงทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ชุดนะคะ

อ้าวอีกเรื่องหนึ่งเราเดี๋ยวเราพยายามจะโทรหา

พี่พิมพ์ชื่อผิดหรือเปล่าคือคุณจะโทรหาคุณแตงโม

กระแสหนึ่งเขาก็บอกว่าโอ้โหด่าคุณแตงโมจมธรณี
ใช่เขาบอกว่าสาเหตุที่เลิกก็เพราะไม่ไปรับส่ง

มีอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าแฟนผู้ฝ่ายหญิงก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็น
ว่าอย่างอันนี้ขอโทษนะฮะตามข่าวว่าอย่างนั้น
ว่าคุณแตงโมก็จะเอาระเบียบมากใช่ไหม
แต่ไอโมเป็นคนที่เจ้าระเบียบพี่มันเป็นคนจุกจิก
พอกับคุณเนี่ย แต่เขาไม่ได้มีคนอื่นใช่ไหมตามข่าว
มันมีบางอันที่เขียนมาแบบเอ๊ะมีคนอื่นหรือเปล่าอย่างนี้
ไม่มีเพิ่งแปดเดือนคงยังไม่น่าเบื่อกันขนาดนั้น
ปรากฏว่าคือหมายถึงว่าโมมันก็จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง
สูงพอสมควรคือตลอดระยะเวลาตั้งแต่มีข่าวเลิกกันเนี่ย
ฉันก็ถามตรงว่าเป็นยังไงก็คือพอรู้มาบ้างสักระยะหนึ่งแล้ว

ก็คุยกันบอกพี่ผมก็เลิกมาสักระยะหนึ่งจนดาวกระจาย
ไปได้ข่าวมาจากไหนก็ไม่รู้ดาว ดาวกระจาย

แองจี้ไปได้ข่าวมาจากไหนแองจี้ ไปเอาข่าวมาจากไหน
เอาข่าวมาจากไหนคะแองจี้แองจี้มีกระแสมาจากไหนคะ
มีมาเรื่อยคือเดิมทีมันมีเวฟ
แล้วก็แบบคนพูดกันเมาส์มอยอะไรอย่างนี้
บอกว่ามีดีเจฝีปากกล้าคนนึง อ๋อยังไม่ได้ระบุ
เป็นใครตอนนั้น เป็นพิธีกรเปิดตัว
ขอผู้หญิงแต่งงานคุกเข่าแบบหวานหยาดเยอะ

เลิก หม้ออ่าหม้อข้าวไม่ทันดำก็เลิกอะไรอย่างเงี้ย
ว่าผู้ชายมีมือที่สาม

คุณโม คุณโมผิวอ่อน คุณโมคุณโมเขายังไงคะเนี่ย

ถามว่าพี่หนุ่มไปทำอะไรมาช่วงนี้หน้าดูเด็ก

ไม่ใช่ไปฉีดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะให้หน้าใสอะ เมโสเหรอ เมโส บอกว่าขอเลียนแบบคุณมดดำหน่อยได้ไหม
ไปฉีดอ๋อไปทำเรียนแบบพี่มด
ถ้าเกิดหนูเดินเข้าไปบอกว่าเอาเหมือนพี่มดดำเขาจะจัด เขาจะจัดให้เลย จัดเต็มโอ้ใช่
อย่างมดดำอย่างมดดำนี่หมดไปครึ่งวันนะ

อย่างพี่ไปคลินิกนี่คือครึ่งวันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ

แตงโมโทรติดหรือยังคะ เอาจริงๆกำลังไลน์หาเขาอยู่นี่นี่
คืออย่างนี้คือจริงแล้วเนี่ยข่าวที่หลุดออกมาเนื่องจากที่เขาพูดกันนะครับ

บอกว่าจริงแล้วแฟนของคุณตังโมเนี่ยก็เป็นแอร์
ถูกแล้วไปพูดให้เพื่อนฟัง ไปพูดให้เพื่อนฟัง

ว่าคุณแตงโมแบบว่าเหมือนแบบมาถึงจุดหนึ่งแล้ว
ซึ่งแบบว่ามันไปกันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ

ที่คนออกมาด่ากันเนี่ยที่ไอโมพูดก็คือประมาณว่า

แต่อันนั้นน่ะคือมันไปออกในรายการรายการหนึ่ง

ใช่นานแล้วคืออันนั้นน่าจะเป็นความสนุกสนานมากกว่าความบันเทิง
แต่ถึงเวลาเสร็จปุ๊บจับมาเป็นประเด็นกัน จับแพะชนแกะ
คือนางก็ยอมรับว่าใช้ชีวิตอยู่คู่กันเนี่ยเพียงแปดเดือน
ก็ดูเหมือนว่าความรักของหนุ่มแตงโมกับเฟิร์นเนี่ย เป็นอาจจะต้องจบกัน
มีข่าวแววมาว่าเตียงสั่นแยกกันมาอยู่สักระยะ
อันนี้พูดในฐานะที่เมื่อวานเพิ่งคุยกับเขา

ผู้หญิงอะก็ยังอยู่บ้านแตงโมอยู่ ก็ยังอยู่ ตอนนี้ก็ยังอยู่
แต่ถามว่าได้เจอกันปกติไหมไม่ได้เจอกัน

โมครับคุณโมครับบ้านพ่อแม่เขาอยู่ติดติดกัน

ก็ยังไปบินก็คือเนื่องจากแฟนรู้สึกบ้านจะอยู่ที่สระบุรี

นึกออกไหมแล้วเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติจะย้ายออกเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ก็คือยังอยู่บ้านเดียวกันแต่ถามว่าได้เจอกันอะไรอย่างนี้

แล้วที่สำคัญไม่ได้จดทะเบียนกันด้วย

เสร็จแล้วหมอดูก็บอกว่าแต่งไปทำไมแต่งก็เลิก
หมอดูบอกอย่างนี้แล้วหมอดูก็พูดอีกว่าไม่นานหรอก แต่ก็เขาก็อยากแต่งอยู่ดี เออใครอะคุณแม่มดคือใคร พี่ เขาก็ คุณแม่มดรู้จักไหมคะ ฉันจำไม่ได้ว่า
ไปหรือเปล่าหมอดูคนนี้ ไม่ใช่หมอช้างเป็นคนดูมันเปล่าวะเพราะมันดูหมอ
ช้างตลอดเวลา พี่ช้าง พี่ช้างนั่นแหละเป็นคนดูมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อาจารย์ช้างไม่ใช่บุโกะนะฮะอย่ามองผิดนะ พี่ช้างพี่ช้างดูมาหรือเปล่า ไม่ได้ดูอันนี้เรื่องคนเขาเลิกเลิกกันไม่เกี่ยวกับผม

มาแล้วค่ะกลับมากับข่าวใส่ไข่นี่แหละฮะคุณไปดูให้เขาเลิกกันเหรอฮะ
ไม่ใช่นะฮะ เออแนะนำก่อนอาจารย์ช้างวันนี้
ดรอีเล ฟคุณทศ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
พรสิคุณเป็นคนไปดูเขาเลิกฉันจำได้
ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวมาพาดหัว
เอางี้เอางี้ไม่ถามก็ได้ว่าไปดูเขาหรือเปล่าสนิทกันไหมคะ
คุณแตงโมเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยจัดรายการวิทยุ
ในคลื่นหนึ่งที่มดดำชอบมาสายอะ ว้ายว้ายว้าย แล้วแล้วก็ไปนั่งรอ ทุกคนก็ไปนั่งรอ แล้วไปนั่งรอใช่ไหม อ๋อโอเค แล้วที่หลังไปนั่งรอฉันจะไม่ต้องประกาศออกให้คนทั้งประเทศเขารู้ก็ได้นะ
ประกาศประกาศแล้วให้เขาส่งข้อความมาด่าเลย
แต่ว่าแตงโมราศีตุลเป็นราศีแห่งการ

เริ่มต้นใหม่เหรอคะ ที่เราบอกเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดไง

ชีวิตก็มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ นะครับอืม
แล้วก็คง มีสิ่งใหม่ที่ดี ขึ้นครับ อ๋อ
ราศีไหนช่วงนี้ต้องระวังเลิกลางกัน
ราศีสิงศ์ยังไม่จบเลยนะ คุณมดดำดิ

คลอด โทรกี่รอบคุณบอกประชาชน
โทรเหมือนนั่งทับโทรศัพท์เลย

มีโทรศัพท์โทรมาเฮ้ยเราลืมกระเป๋าที่สนามบินเลยหรือเปล่า

คุณหนุ่มโทรมาว่าอาจารย์เมย์ปวดท้องแล้ว
ผมว่าคุณหนุ่มโทรผิดหรือเปล่านะ

ไม่ใช่หมอทำคลอด
แต่ว่าน้องมายูเนี่ยอันนี้นะอันนี้เป็นดวงของเขานะ

เอาไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ อุ้ย อ๋อไม่ พ่อ

เข้าเรื่องว่ามีวันจ่ายวันไหว้วันอะไรอย่างนี้

อย่างพวกเราโอเคอยากจ่ายอยากไหว้กับเขาเหมือนกัน
เริ่มจากวัน จ่ายก่อน คือวันไหน วัน ไหนคะนะครับ

วันจ่ายก็จะวันพฤหัสนี้แหละ ยี่สิบหก

ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะเป็น วันไหว้ วันไหว้
ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยก็เป็นการเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นะครับ
บางคนเรียกวันเที่ยววันถือนะครับ

อยากให้เรามีเวลาในการเตรียมตัว
เพราะเดี๋ยวไปพูดใกล้ก็ซื้อของไหว้กันไม่ทัน
ผมเชื่อว่าการไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษเนี่ยเป็นเรื่องประเพณีนะครับ
ซึ่งบางทีเนี่ยมีอากงอาม่าช่วยจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นวิธีไหว้ที่
เรียกว่าบางคนบอกไม่ใช่คนจีนแล้วไม่เคยไหว้จะไหว้ได้หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้จะเป็นเรื่องของการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ

มีเวลาไหมคะปีนี้ต้องกี่โมง
มีเวลาเลยแต่ว่าก่อนจะถึงวันที่เราไหว้เนี่ยนะครับ
คือจริงเนี่ยเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย
เราได้มีการทำพิธีส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้ว

เทพเจ้าที่สำคัญก็คือเทพเจ้าเต่านะครับได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว

หนึ่งคือพยายามทำความสะอาดบ้านให้แล้ว

ใครที่ปัดกวาดเช็ดถูและห้องที่สำคัญที่สุดเนี่ย

มีอยู่สองห้องก็คือห้องนอนกับห้องครัว
ทำความสะอาดห้องนอนกับห้องครัวเลย นะครับ
ดดำเนี่ยชอบเอาพวกยางพาราไปไว้ใต้เตียงเนี่ย

นี่รุ่นฉันไม่ต้องใช้ตุ๊กตุนตุ๊กตาแล้ว เอาละฮะอ่านะครับ
มีผลิตภัณฑ์ยางพาราเนี่ย

มีซองเซิงฉีกด้วยนะครับ
ทำความสะอาดออกให้หมด ใต้เตียงล้างห้องครัวนะครับ

ทำเสร็จเรียบร้อยแต่ลืมล้างอย่างหนึ่ง

ล้าง ล้างหม้อ บางคนบอกว่าเปลี่ยนเลยอะอาจารย์ เออนะครับ
นี่ดีมาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาให้มาไหว้ เจ้า อุบาท เอาละ เอาละ
คุยเรื่องอะไรกันคนดูมันจะเข้าใจไหมอีโรคจิต

เดี๋ยวคุณผู้ชมจดไม่ทัน เอางี้เอางี้อาจารย์เราเรารีบบอกดีกว่าให้ คุณผู้ชมเตรียมก่อนต้องเตรียมอะไร บ้างคะเริ่มจากอะไร ค่ะ หนึ่งหนึ่งอะ คลีนก่อนทำความสะอาดก่อนนะ ครับหรือว่าใครที่ ฮะ
หม้อหุงข้าวที่บ้านมันแบบหมดสภาพแล้วนะ คือบางคนเปลี่ยนทุกอย่าง อืมอืม
เลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือหม้อหุงข้าว นี่คือการมีกินนะครับ ดังนั้นเนี่ยใน จริง จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนี่แหละ
ตรุษจีนปีใหม่เนี่ยนะครับคุณรีบไป
จะเป็นวันที่เราจะไหว้ เทพเจ้า เทพเจ้า
แห่งโชคลาภหรือว่าเทพเจ้าแห่งเงินตรากันครับค่ะ
โดยของไหว้นะครับมีหลายอย่างนะครับ
อันดับแรกเนี่ยด้านนี้เลยนะฮะก็คือ
แจกันดอกไม้นะครับทูบเทียน

สีเหลืองสีชมพูสีแดง นะครับ ได้หมด

แต่นี่ต้องบอกกันว่าบนโต๊ะเนี่ยเป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะฮะ ค่ะ

จิต ต้องตั้งตรงนี้หรือเปล่าอาจารย์
หมายถึงว่ามุมที่วางต้องวางแบบนี้ไหมคะ

ชาติที่แล้วเป็นค้างคาว กูจะหาย

บางที่ใช้ห้า อันนี้แล้วแต่นะครับ นะครับ แล้วก็ เทียนเทียนแดงนี่เป็นตัวอย่างอะเทียนแดงคู่หนึ่ง บางที่ใช้เก้า ผม เทียน นี่นะฮะ เทียนแดง
แล้วก็น้ำนะครับน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำชาหรือน้ำสมุนไพร
อันนี้ต้องห้าแก้วไหมฮะ อ่าห้านะครับแต่ว่าภาชนะเนี่ยอยากให้เป็นสีแดง

ที่บ้านไหนมีถ้วยน้ำชาอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้แบบนี้ได้
หรือใครอาจจะไปหาน้ำสมุนไพรที่มีภาชนะสีแดง ก็นำมาไหว้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ครับ
ขนมนะฮะจริงขนมมีหลายอย่างมาก นะครับแต่ว่าอาที่เป็นคลาสสิกเลย ครับผม
คือสาคูต้มแล้วก็ใส่น้ำแดง นะครับ และข้าวนะครับ ใส่น้ำแดงไว้ให้แดงๆเข้าไว้ ทำไม

ตะเกียบก็เหมือนของไหว้เขาจัดให้ชุด ให้ให้ครบเลย อ่ามีช้อนมี ตะเกียบ อ่านะครับและ ก็คือต้องมีช้อน มีตะเกียบอ๋อ โอเคมี ให้ให้ครบ
เดี๋ยวพอไหว้เสร็จให้ทานข้าวจาก เพ ก็คือเป็นนี่คือการมีกิน อีกอันนึงคือกระเป๋า อ๋ออ๋อเหรอ ราะอะไรพี่ มีกินมีใช้
ควรจะซื้อใหม่เลยว่างั้นเถอะ อ่าคือถ้าถ้า

อยู่แล้วก็ไหว้ได้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะ เอ้ยอยากจะหาใบใหม่มาเปลี่ยนเนี่ย ฮะอ๋อ
ก็ใช้เลิกเพราะว่าเลิกใหญ่จริงมันอยู่อีกปีนึง

จัดให้ครบนะครับหรือใครที่มีหม้อใบเก่าล้างเรียบร้อยแล้วก็

ทุนทรัพย์เปลี่ยนอันใหม่ก็โอเคแล้วแต่คนจะถือ
อันนี้แล้วแต่คนนะครับก็คือให้หุงข้าวเพื่อแบบ

แต่ไม่ใช่ข้าวที่เรากินมาตั้งแต่เช้าไม่ใช่

ใหม่เลย ถุงใหม่เลย แล้วคุณจะได้บุญเลยคุณไปซื้อข้าวสารช่วยชาวนาเขา อ่านะครับ ฮะ
ก็เหมือนแบบได้ทำบุญได้กินของที่เป็นบุญ

ก็แบ่งอันนี้อันหนึ่งแล้วก็แบ่งไว้ทานด้วยนะครับ
แล้วก็ที่เหลือพวกนี้เป็น อาหารเจนะครับ เป็นอาหารเจ

แล้วก็ผลไม้ก็แล้วแต่แล้วแต่

แต่ว่าเวลาไหว้ เจ้าเนี่ย

นี่มันงานไหว้เจ้าคุณอย่าเอาเรื่อง

คุณก็ไปคือบางคนไม่รู้หรอกไป
บอกที่ร้านเขาอะเดี๋ยวเขา มีเซ็ตเพราะว่ามันจะมีตัวที่จัดไว้ให้

น่นอนทิศทางที่จะต้องหันไป
แต่ละปีเขาบอกทิศจะไม่เหมือนกันปีนี้ทิศไหนฮะ

หันหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้
แล้วเราก็อยู่ตรงนี้ของโต๊ะที่เราจัด
โต๊ะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็หันหน้าตัวเราเนี่ย

ทุ่มของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ค่ะของวันที่
คืนวันศุกร์คืนวันศุกร์

คุณไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองทำพิธีอะไรนะฮะ
เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องโชคลาภจัดเองที่บ้านได้

ยี่สิบแปด อ่านะครับ ค่ะ อืม งั้นเดี๋ยวพักกันก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมาต่อกันนะว่าการแก้ปีชง
ใครที่แบบว่าเป็นปีนี้เราบอกว่าเป็นปีชง
จะแก้ปีชงยังไงเดี๋ยวอาจารย์ช้างมาเล่าให้ฟัง
ช่วงหน้า ต้องมีหน่อยนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ไข
กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะช่วงนี้หลายคนอยากรู้มากล่ะ
เวลาจะปีชง เราอาจจะมีเวลาจำนวนจำกัดนิดนึงนะฮะอาจจำเป็นที่ต้องแบบ เออเอาแบบบีบๆเลย กระชับ ปีชงขอถามว่าที่ไปแก้ปีชงกันต้องเริ่มแก้วันไหน
กันแน่ จริงๆอะเริ่มได้แล้วนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้เนี่ยเราก็ต้องอธิษฐานจิตให้ถูกเป็นการอธิษฐานจิตถึงเทพสำ
อาจจะมีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเ
ดำว่าผมมาดำตั้งแล้วผมอาจารย์ช้างตั้งแอนเดนแบบว่า มี ไฮไลท์ เออ ต้อง บอกว่า ใครที่มาบอกว่าเหมือนบุ๊กโกะเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องน่าภูมิใจนะเพราะว่า บุ๊กโกะกว่าจะหน้าแบบนั้นเนี่ยเสียตังค์เยอะมากนะแสดงว่า หน้าเราดู แพง หน้าเรา ดูแพง อันนี้ปีชง นี่ ปีปีเถาะเนี่ยเป็นปีชงชงเดียวส่วนที่เหลือเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้เขียนว่าชงเลยนะฮะเป็นสี่ทำไมงั้นคะ ของอาจารย์ ไม่ต้องทำอะไร ใช่ใช่ใช่เอามีไหนอีกคะมีอะไร อีกคะนี่ ตกลงตกลงใครชงปี เถาะ ชงหนัก อ่าฮะ

ขอบคุณภาพจากทางไทยรัฐออนไลน์นะเขา

ก็คือช่วงเดือนที่แรงสุดเนี่ย

ก็คือประมาณเดือนกันยายน

ไม่เหมือนอ่านพยากรณ์อากาศเลยชอบจังเลย ตรงนี้ นะครับนะครับ ส่วนส่วน ที่เหลือเนี่ยปีชวดเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยนั่นน่ะสิอยู่ใต้ป้าย แล้วยังไงอีกคะแล้วยังไงอีกเอาปี อื่นๆปี อื่นๆ
มะเมียปีม้าเนี่ยจะมีคดี อุ้ยคดีอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณปี หลังๆเนี่ยอ่านะครับ ปีมะเมียแต่ไม่มีเมียไม่มีเมีย อ่า ปีมะเมียใช่ไหม มะเมีย มีเมียเขาทำเมียไม่เป็น

ปีจอเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องสุขภาพเป็น หลักนะครับ แล้วก็หงุดหงิด

เกิดจากภายนอกไม่ได้เกิดจากตัวเอง

มีเรื่องดวงดาวมงคลอะไรทั้งหลายที่ ที่เข้ามานะครับ ค่ะ
นั้นเนี่ยฝากแล้วกันว่าจะตรุษจีนปีใหม่
หลายคนเนี่ยเตรียมตัววางแผนไหว้เจ้าทำบุญแล้ว นะครับครับ
ก็ตั้งใจทำบุญโดยเฉพาะใน สี่ห้า ปีที่ ที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยนะครับ ฮะ
ก็ถือว่าไม่ได้ว่าเป็นปีที่ไม่ดีนะครับ
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเตือนสติตัวเองนะครับ
และที่สำคัญคือบางคนเนี่ยชงแล้วรวยขึ้น เยอะมาก

ชงก็บอกว่าบางทีอย่างชงมีการเปลี่ยนแปลงสมมุติ
ชงดีกับชงไม่ดี เขาบอกถ้าราศีช่วยราศีดีอย่างสมมุติคนเกิดปี

บอกว่าจะต้องไปที่ใดที่หนึ่ง แต่แน่นอนคนไทยก็ ค่ะ
สวดมนต์ไหว้พระถวายสังกฐานใส่บาตรปล่อยนกปล่อยปลานะครับการทำบุญกุศล
นะครับ เทพ คือเทพเขามีเยอะมาก นะครับ เวลาไปไหว้เนี่ย คุณจะเห็นอันนี้ที่วัดเล่งเน่ยยี่ บางบัวทอง องค์ที่อยู่ขวาสุดนะใครที่จะ ไปที่จะไปแก้ชงเนี่ยสวย ค่ะ เขา จะขึ้นเลยใช่ไหม ไต้สวยเอี๊ยะ
องค์ที่ที่เรื่องชงเนี่ยคือองค์ที่อยู่ขวาสุดนี่เป็นที่ที่บางบัวทอง
ดังนั้นเวลาไปไหว้แล้วเวลาเอากระดาษไปปัดเนี่ย
ปีนี้เนี่ยเดือนจีนมี สิบสาม เดือนคุณต้องปัด สิบสาม ครั้งค่ะ

คือไม่ได้ปัดแต่พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีประจำปีเราเลยอะ
ประจำปีของเราเวลาเกิดอะไรอย่างนั้นเลยนะ
แล้วเขาให้ซื้อเป็นกระดาษนะฮะใส่เข้าไปข้างใต้
แล้วเอาท่านเนี่ยตั้งไว้ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดี
เหมือนถวายเงินแล้วมีรูปอาจารย์ช้างอยู่ที่วัดไหมฮะ มีฮะ
จริงแต่อย่างที่เขาบอกว่าดวงของเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยน
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาแล้วจริงไหม
เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ตั้งใจกันแล้วกันนะ
ในตุจีนปีใหม่ขอพรเทพเจ้าโชคลาภ
กระเป๋าสตังค์กับหม้อหุงข้าวอย่าให้ขาดนะฮะ
จะได้มีกินมีใช้ในปีใหม่นี้กัน

แต่ก่อนอื่นก่อนจะเปลี่ยนปีใหม่คืนนี้กลับมาเต็มกับมูไนท์
น้องเห็นคลิปแล้วพี่ ยก ทำไมครับ มีอะไรครับคุณนายครับคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่โอเคแหละ
นวดธรรมดาพี่แต่เกือบตาย
รอดชีวิตมาได้เคยเป็นผู้หญิงสำมะเลเทเมา
ชีวิตของเขาผ่านร้อนผ่านหนาวจนในที่สุดมาเจอยมทูต

ชีวิตพี่ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ
คุณไปร่วมพิสูจน์กันสิฮะแล้วคุณจะเชื่อหรือเปล่านั้น
อยู่ที่ตัวคุณในมูไนท์ไม่ใช่อย่าลบหลู่ตัวเอง
เข้าทรงกับตัวเข้าทรงกลางรายการเลย

ขอบคุณทุกท่านนะครับ ปีใหม่ตรุษจีน ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เรางดอีกหนึ่งวันนะฮะ มีถ่ายทอดสดฟุตซอลนะคะ อยากร้องไห้จังเลยไม่งด เราถ่ายทอดสดฟุต
สอบพรุ่งนี้พรุ่งนี้งดข่าวใส่ไข่หนึ่งวัน
พรุ่งนี้เรางดอันอีกหนึ่งวันนะครับพรุ่งนี้เรางดอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ